คุณผู้ชมไปดูเหตุเพลิงไหม้ที่ปฐุมธานีก่อนครับ
แล้วต้นเพลิงเนี่ยมาจากผู้ชายที่คลั่งยา
เขาพยายามจะจุดไฟเผาตัวเอง
ปรากฏมันลามมาสิมันลามไปไหม้บ้านหลังอื่นด้วย

ที่เกิดเหตุอยู่ในซอยอายาราเจ็ดตำบลคลอง๒
อำเภอคลองหลวงที่ปฐุมธานีครับ
ลักษณะคือเป็นบ้านไม้หลายหลังนะ
ปลูกติดติดกันแบบหนาแน่นเลยคุณผู้ชม

แล้วบ้านต้นเพลิงเป็นบ้านชั้นเดียวครับ
ไม่มีเลขที่เป็นหลังที่สองครับ
ตรงกลางเลยทีนี้มันก็ลามไปสองหลังข้างเคียง
บ้านที่โดนลามไปด้วยเนี่ยคือบ้านเลขที่ สิบเจ็ดทับสี่ และ สิบเจ็ดทับห้า
แล้วบริเวณบ้านข้างเคียงเขาทำเกี่ยวกับขยะรีไซเคิลด้วยคุณผู้ชม
โอ้โหทีนี้เป็นเชื้อเพลิงเลย
เพลิงก็เลยลุกไหม้อย่างรวดเร็วดับยากครับแบบนี้
ต้องระดมรถดับเพลิงจากเทศบาลเมืองท่าโขลง
เทศบาลเมืองคลองหลวงและเทศบาลตำบลพยอมรวมห้าคัน

นี่ฮะระหว่างที่รวมกันไประดมกันไปห้าคัน
ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครับคุมเพลิงไว้ได้
ข่าวดีคือไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตคุณผู้ชม
ส่วนผู้ก่อเหตุที่จุดไฟเผาบ้านไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุนะ

เจ้าของบ้านเลขที่ สิบเจ็ดทับสี่ครับคุณโบตันอายุหกสิบหกปี
เขาบอกว่าบ้านต้นเพลิงเนี่ยคือบ้านของนายตั้ม
อายุสามสิบแปดปีอยู่รั้วติดกันนี่แหละ
น้องสาวเธอเห็นว่ามีไฟลุกไหม้หลังบ้านของนายตั้ม
เธอก็เลยรีบตะโกนให้ทุกคนรู้ครับ
ก่อนที่ไฟมันจะลุกไหม้ลุกไหม้อย่างรวดเร็วเลย
เชื่อว่าความเสียหายน่าจะไม่ต่ำกว่าสามล้านบาทครับ
ส่วนผู้ประสบเหตุอีกคนนึงชื่อนางสำรวยอายุหกสิบเอ็ดปีบอกว่า
ตนเองก็ไม่รู้นะว่าในตั้มเนี่ยเผาอะไร
ก่อนที่ไฟจะลุกไหม้อย่างรวดเร็วแบบนี้

ปกติเนี่ยอันนี้เขาบอกนะคุณสำรวยบอกว่า
จะเห็นในตั้มเล่นยาเสพยา ค่ะ
แล้วก็จะเสพหนักช่วงกลางคืนครับ
เดินไปเดินมาทั้งคืนไม่หลับไม่นอนครับ
หนีไปแล้ว แล้วตัวคนเผาปกติเขาอยู่บ้านกี่คนครับ อยู่คนเดียว อ๋ออ๋อเสพยาเสพติดด้วยครับ ไปไหนไม่รู้เนี่ย คนเดียว มันบ้ายา สูบเยอะด้วยมันบ้า นี่ครับป้าสำรวยแกยืนยันเลยว่า

ทางตำรวจสภคลองหลวงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ

แล้วเดี๋ยวให้ชุดสืบสวนออกติดตามตัวในตั้มตาม ที่พยานบอกแล้ว อืม
เดี๋ยวจะประสานพอถอรับมาร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เพื่อหาสาเหตุของเพลิงครั้งนี้ต่อไปครับ
โอ้โหจากยาเสพติดนะเผาบ้านตัวเองไม่พอก็ลามไปถึงบ้านคนอื่นด้วยค่ะ